ผู้ชายคนหนึ่งมาทราบภายหลังว่าทะเลาะกับเมียมา

แล้วเดินไปซ่อนตัวในห้องเก็บของของปั๊มน้ำมัน

เปิดประตูห้องแล้วก็ปิดล็อกตัวเองแบบนั้น

ปรากฏว่าไปเจออุปกรณ์การเสพไอซ์เต็มไปหมดเลย
นะฮะแต่พอไปถามเฮ้ยผมไม่ได้เสพผมไม่ได้เสพ
ทำไมต้องมาซ้ำเติมผมผมทะเลาะกับเมียผมก็เสียใจมากพออยู่แล้ว
อย่างเงี้ยนะเออตำรวจก็ต้องขอตรวจหน่อยสิ

นายคนนี้ชื่อว่านายวรพบกาญจนาวินนะครับ
อายุสามสิบสองปีเอาเปิดกระเป๋ามาดูซิมีอะไรบ้าง
วรพบตำรวจเขาขอตรวจนะฮะไปตรวจสอบ แต่ว่าวรพบเนี่ยไม่พอใจ
นะค่อยค่อยหยิบของออกมาพูดไปบ่นไปแล้วบอกว่าตำรวจจะซ้ำเติมอะไร
ผมนักหนาเนี่ยนะผมทะเลาะกับเมียมาแล้วนะเนี่ยนะนะฮะ
ผมอุตส่าห์หนีมาอยู่ปั๊มนี้แล้วเขาก็ให้ดูช้าไปพูดไปบ่นไป
ตำรวจค้นกระเป๋าปรากฏว่าเจออะไรรู้ไหม หลอดดูดน้ำหนึ่งหลอด
ไฟแช็คห้าอันไอบรรจุถุงหนึ่งถุง ศูนย์จุดห้ากรัม ตำรวจถามว่าอ้าว นี่
นี่มาทำอะไรมาเสพยาหรือมาทำอะไรผมไม่ได้เสพผมไม่ได้เสพ
ปฏิเสธกันไปนะฮะแต่พอไปถามพนักงานปั๊มเนี่ย
อุปกรณ์ครบขนาดนี้นะคุณผู้ชมก็ของเขาแหละฮะพนักงานปั๊มบอกว่า
ก็บรพบเนี่ยขี่รถมาไปจอดอยู่หน้าห้องน้ำแล้วก็เดินไปห้องเก็บของ
เปิดประตูห้องเก็บของแล้วก็เข้าไปซ่อนตัวอยู่ในห้องเก็บของ
เงียบคนเดียวนะฮะเขาก็เอาใครก็ไม่รู้มาอยู่ในห้องเก็บของ
ก็ต้องไปแจ้งเจ้าของปั๊มมาตรวจสอบแล้วก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
แล้วก็ไปเจอนี่แหละฮะตรวจค้นรถมอเตอร์ไซค์ไม่พบสิ่งของ
ผิดกฎหมายใดแต่ว่าไปเจอที่ตัวเขาอุปกรณ์การเสพไอ
แล้วก็ไอซ์จำนวนหนึ่งนะครับสุดท้ายนะฮะอุตส่าห์ทะเลาะกับเมีย
หนีเมียมาแต่มาเจอตำรวจจับเรื่องของมีสารเสพติดเนอะเออนะ
ไม่รู้ตอนนี้เมียจะโกรธมากกว่าเดิมหรือเปล่านะ อืม ค่ะ ประเด็นคือโมโหกลบเกลื่อน
ใช่ไหม จะมาซ้ำเติมผมทำไมเนี่ย ครับ